คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมส่งมาหัวหินเย็นสบายค่ะ

เพราะว่ากรมอุตุก็บอกค่ะในช่วงวันนี้

แต่ว่าภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้เนี่ย
ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก

อย่างประจวบชุมพร สุราษฎร์ระนอง พังงา ภูเก็ตกระบี่เนี่ย

แล้วเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมที่สุราธานีเนี่ย
ช่วงเย็นฝนตกลงมาต่อเนื่องนานเลย

แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมเข้าไปช่วยเหลือ

ว่ามีคำเตือนอย่างที่คุณอาริยาได้ประกาศ
รายชื่อของจังหวัดต่างที่เตือนกันไปนะครับ

กลายเป็นน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันได้อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยชาวสุราษฎร์บอกว่าโอ้โหฝนตกหนักสามชั่วโมงกว่าในพื้นที่ตำบลบ้านเสด็จที่อำเภอเคียนซาเนี่ยนะคะก็เกิดน้ำป่าไหลหลาก

ในพื้นที่หมู่ห้าหมู่สิบแปด
ระดับน้ำไปท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้าน

แล้วท่วมยาวประมาณหกสิบเมตร
รถเล็กเนี่ยสัญจรไปมาไม่ได้เลยนะคะ
มวลน้ำก็ไหลไปท่วมบ้านเรือนชาวบ้าน
ที่เขาอยู่ริมคลองในพื้นที่สองหมู่บ้านตรงนี้ด้วย

ได้รับความเดือดร้อน สิบสาม ครัวเรือน
ดังนั้นประหลัดอำเภอเคียนซาอย่างนายอิสริน

พร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเรือท้องแบน
เข้าไปช่วยอบพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่

แล้วสามยังมีเด็กเล็กอยู่อีกนะคะ
คือมีเด็กอายุสักแปดเดือนถึงสี่ขวบอยู่สามคน
ทีนี้ก็ต้องอบพยพเด็กกลุ่มนี้ค่ะ
ออกไปอยู่ที่บ้านญาติชั่วคราวก่อน

ก็จะกลับเข้าที่บ้านตามเดิมนะคะ

เกิดฝนตกหนักเกิดฝนฟ้าขนองในพื้นที่
แล้วก็มีน้ำป่าหลากเข้ามาท่วมเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวาน
แล้วก็มีการอบพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่แล้วบางส่วนนะคะ
แต่ว่าระดับน้ำก็ยังไหลมาสมทบต่อเนื่อง
จึงต้องมีการอบพยพชาวบ้านที่เขาอยู่ริมคลอง
เพราะว่าริมคลองถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง
เอาชาวบ้านตรงนี้ออกจากพื้นที่ก่อนในช่วงกลางดึก
เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านนั่นเองนะคะ